ท่านผู้ชมครับมีสามีคนหนึ่งก็โหดมากนะฮะ
หึงนะว่าภรรยาเนี่ยจะปันใจไปให้คนอื่นนะครับ

สาเหตุเนี่ยก็คือกลัวว่าเขาจะไปมีผู้ชายคนอื่น

ในพื้นที่ตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ
สพพระพุทธบาทก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ในบ้านเนี่ยฮะมีนางสาวพัชรีพงสามภาพ
อายุสามสิบสี่ปีเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในห้องนอนนะครับ
สภาพศพก็คือถูกมีดเนี่ยแทงเข้าชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
หน้าอกเหนือราวนมด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
ที่หน้าผากอีกหนึ่งแผลนะครับ
แล้วในห้องที่เกิดเหตุมีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอยู่หนึ่งอันนะฮะ
ข้าวของก็กระจัดกระจายไปหมดนะครับ
เลือดนี่ก็กระจายไปเต็มพื้นที่ไปหมดนะฮะ

ผู้ที่เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะครับ
แล้วมีเรื่องทะเลาะวิวาสกันบ่อยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเขามีปัญหากันบ่อย

ชาวบ้านบอกว่าเห็นทะเลาะกับนายจักรพันธ์ศรีศุกร์อายุ
ก็คือสามีคือคนก่อเหตุ
ทะเลาะอยู่ริมถนนหน้าบ้านสักสิบนาที

ชาวบ้านบอก ก็ยังมีเสียงทะเลาะอยู่นะ จนกระทั่งเสียงเนี่ยมันเงียบหายไป แล้วนายจักรพันธ์เนี่ยก็ออกจากบ้านไปนะฮะตอนแรกก็หลบหนีไปเลยนะฮะนี่ญาติที่ทราบข่าวมาถึงก็ร้องไห้กันนะครับชุดสืบสวนก็แกะรอยอยู่นะแต่ตอนหลังเนี่ยจับได้แล้วเดี๋ยว ค่ะ
นะครับ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับได้คุยกับ อาของผู้ต้องหา อาของนายจักรพันธ์เนี่ยบอกว่าปกติแล้ว
สามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกันเป็นประจำ เพราะว่าชอบดื่มเหล้าทั้งคู่
แต่ว่าตัวในจักรพันธ์เนี่ยเสพยาเสพติดเพิ่มด้วยทีนี้หนักเข้าไปอีกนะฮะ
สาเหตุหลักที่ทะเลาะกันก็คือเรื่องความหึงหวง
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยหึงฝ่ายหญิงแล้วความหึงหวงเนี่ยอารมณ์รุนแรงมาก

ล่าสุดช่วงเที่ยงวันนี้ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวนายจักรพันธ์คนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ไปอยู่บ้านเพื่อนในหมู่บ้านนี่แหละนะฮะ
นายจักรพันธ์ก็บอกว่าทำไปเพราะว่าพลั้งมือ
หึงหวงภรรยากลัวจะปันใจให้ชายอื่นนะฮะ
ตำรวจก็พามาชี้จุดประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังนะครับ
ข้อหาที่แจ้งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา